แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งอาชีพดีกันนะฮะ
อันนี้เป็นอาชีพที่หลายคนถ้าฟังแล้วจะ
เฮ้ยตะลึงอึ้งทึ่งเหมือนกัน
เพราะมันเป็นการนวดแบบเท้าไฟ
นวดเท้าไฟ ค่ะไม่ได้เต้นเท้าไฟนะคะ
นวดเท้าไฟแก้ปวดเมื่อยค่ะคุณ
มันดูจะแสบร้อนยังไงก็ไม่รู้นะพอฟังแล้วนะ
ไปดูกันให้เห็นกับตาดีกว่าว่าเป็นยังไง
งานนี้ต้องไปไกลกันถึงอำเภอกเกาะพงันจังหวัดสุราธานีกันเลย
สามีภรรยาค่ะคือนายปริพัฒน์และนางพุทธรานะคะสิริมโนเวศ
เปิดบริการนวดแผนโบราณในรูปแบบนวดเหยียบด้วยเท้า
จากแผ่นเหล็กร้อนบนเตาไฟ

ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเหยียบแผ่นเหล็กบนนี้ก่อน

คุณต้องเป็นหนูทดลองดูนะ
คือนางพุทธาเนี่ยเขาเล่าให้เราฟังนะคะ

วดทั่วไปตามบ้านเรือนนี่แหละค่ะ

ที่มีมาตั้งแต่สมัยล้านนาแล้วด้วยนะคะ
โดยผู้นวดจะต้องใช้ฝาเท้าเปล่า

เหยียบน้ำสมุนไพรแล้วก็น้ำมันแบบนี้
จากนั้นไปเหยียบบนแผ่นเหล็กร้อนอีกทีหนึ่ง
ตั้งอยู่บนเตาไฟให้มันร้อนค่ะ
จึงจะใช้ฝ่าเท้าไปนวดกดจุดตามร่างกายของลูกค้า
ตามบริเวณที่ปวดเมื่อยแบบนี้
คุณชนะจะลองนวดหน้าก็ได้
ถ้าสนใจแบบนี้นะคะ
นวดหน้าด้วยฝ่าเท้าอันนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ฮะ
แล้วก็คือนวดแก้อาการคลายปวดเมื่อยนั่นเอง
วิธีการนวดนี้สามารถบำบัดรักษาอาการทั้งปวดเมื่อย

หรือว่าผู้ป่วยที่เป็นอำมพลึกก็สามารถช่วยได้นะฮะ

วดได้แค่วันละประมาณ สามถึงสี่ คนเท่านั้น

ไม่จริงแล้วเขาบอกว่าไม่เป็นอันตรายนะ

ตั้งแต่ทำมายังไม่เคยเกิดอันตรายกับตัวเองเลยนะคุณผู้ชม

ที่ทำหน้าที่นวดแบบนี้ก็จะต้องมีการเคารพ
แล้วก็บูชาครูบาอาจารย์ด้วยนะคะ

จิตใจห้ามวอกแวกเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีสมาธิ

เพราะว่าเนี่ยเป็นไฟกับน้ำมันเลยนะคุณ

แต่ที่ผ่านมาเธอกับสามียังไม่เคยเกิดอันตรายใดอย่างที่บอกไปนะคะ
ใครสนใจอยากจะลองไปนวดวิธีแบบนี้
ติดต่อไปได้เลยเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างให้

มีการนวดหน้าไหมคะ

สุดยอด คุณไม่เป็นห่วงเท้าคุณพี่เขาก่อน
โอ้แต่เห็นแล้วแหมนวดเท้าไฟนะ

แน่นอนค่ะเป็นศาสตร์วิชาชีพในด้านการนวดนะคะ